คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับนักแสดงสาวนุ่นรมิดาด้วยนะคะ
ที่ได้สูญเสียคุณแม่ไปเมื่อวันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
ด้วยภาวะติดเชื้อและไวรัสขึ้นสมองที่จีนนะคะ
แต่ว่าก็ได้นำร่างของคุณแม่กลับมาทำพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยยอมรับว่าเศร้าแต่ไม่เสียใจนะคะ
เพราะเชื่อว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาได้ดูแลแม่อย่างเต็มที่
และได้ทำหน้าที่ของลูกอย่างดีที่สุดแล้ว
ซึ่งช่วงนี้ก็พาคุณพ่อมาอยู่ด้วยเพื่อท่านจะได้ไม่เหงา
พร้อมกับขอบคุณหนุ่มหลุยหวานใจที่คอยเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างตลอดค่ะ
ที่ผ่านมานี่เองพี่ก็งานทุกอย่างก็ราบลื่นไปด้วยดีค่ะ
สุดแล้วอะที่มันเหมือนอันนี้คือทางตันจริงเราทำอะไรกับการติดเชื้อของแม่

เสียจากอาการติดเชื้อแล้วไวรัสขึ้นสมอง

ไม่เสียใจกับสิ่งที่ตัดสินใจพาแม่ไปจีน
หรือให้มันหรือวันนี้ที่มันเป็นอย่างนี้

แม้กระทั่งงานศพคุณแม่ก็ทำให้มันเต็มที่ที่สุด
ให้เขาภูมิใจให้เขายิ้มอยู่บนสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอบคำถามยากเหมือนกันนะครับ มันก็คือสำหรับสำหรับเราก็คือเราก็ต้อง make sure ว่าเราอยู่ตรงนั้นตลอด แล้วก็คอย support แล้วคอย สังเกตการไว้เยอะๆ เรื่องครอบครัว เราก็ต้อง สังเกต ให้ให้แม่นครับ เพราะว่าอันนั้นมันจะเป็นผลกระทบในความรู้สึกของเขา เราก็ต้องมีวิธีที่จะคอยแก้ก่อนที่มันจะเกิด

ดูแลท่านให้ดีที่สุดนะคะแล้วเราจะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลัง